อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องดูว่าเป็นบทเรียนแล้วก็ต้องมีมาตรการในการแก้ไขอย่างจริงจังสักที
เมื่อวานเรานำเสนอไปแล้วสำหรับโชเฟอร์สายแปด อ่า
ไม่รู้ไปดีดไปคึกอะไรโดนตัวไหนมาก็ไม่ทราบนะคะ
ขับรถกระชากไปกระชากมาจนกระทั่งคือผู้โดยสารที่นั่งอยู่ข้างหลัง
คนนี้ที่เขาถ่ายมือถือเนี่ยเขาพยายามจะถ่ายให้ดูว่ารถกระชากแล้วดู

นี่เป็นผู้โดยสารผู้หญิงสูงวัยแล้วนะผมเนี่ยออกสีดอกเหลาเทาแล้วอะ
เขากำลังจะลงป้ายนี้ค่ะแต่รถคันนี้ขับกระชากจนเขาหงายหลัง
้นจ้ำเบ้าลงไปกระแทกดังเติ้ง
แล้วคุณรู้ไหมผู้โดยสารที่มีอายุแบบนี้กระดูกกระเดี้ยวเขาไม่ดีแล้ว
ครับบางคนล้มลงไปแบบนี้เนี่ยถึงขั้นเป็นอมภาษณ์เลยก็มีนะ
เพราะว่ากระดูกแบบเรื่องเกี่ยวกับกระดูกสันลงสันหลัง
อะไรอย่างเงี้ย ล่าสุดโชเฟอร์คันนี้มีบทลงโทษเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ไปโอ้โหคนเนี่ยกระหน่ำด่ากันเยอะมากนะคะว่า
นี่มันสังกัดไหนทำไมขับขี่รถแบบนี้ตรวจสอบแล้วต้นสังกัดคือบริษัทกลุ่ม
สามสิบเก้า เดินรถจำกัดค่ะ ก็มีการสั่งพนักงานขับรถและพนักงานเก็บค่าโดยสารให้พักงาน
กี่วันรู้ไหมคุณสามวันคนบอกเฮ้ยสามวันมันใช่หรือเปล่า
เมื่อวานนี้ค่ะพนักงานขับรถแล้วก็พนักงานเก็บค่าโดยสารประจำรถคันนี้
มาตามนัดและมารายงานตัวที่กรมการขนส่งทางบกคนขับชื่อว่านายบัญชาสงวัด
เขาบอกว่าไม่ได้ไปโดนตัวไหนมาหรอกตอนที่ขับรถตอนนั้นน่ะ
ช่วงนั้นมันมีอารมณ์อารมณ์ไม่ดีอารมณ์ร้อนก็เลยเกิดพฤติกรรมแบบนั้น
ขับจี้ก็ดีปาดหน้าก็ดีบีบแตร่ไล่แล้วก็เบรกกระทันหันจนกระทั่งผู้โดยสารเนี่ย
หงายหลังล้มตึงลงไปแต่หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ย
พอผู้โดยสารล้มไปปุ๊บเนี่ยเขาก็รีบหันมาถามผู้โดยสารเลยเหมือนกันนะว่าแบบ
ยายยายไปโรงพยาบาลไหมป้าไปโรงพยาบาลไหมแบบนี้
แต่เขาก็ยืนยันว่าผู้โดยสารบอกว่าไม่ไปจะลงป้ายหน้า
จริงเขาจะลงตั้งแต่ป้ายเมื่อกี้แล้วล่ะแต่เขาล้มก่อนไง
เขาก็เลยกะว่าเออลงป้ายหน้าแล้วกันไม่รู้ว่านั่งต่อไปจะถึงโรงพยาบาลไหม
เขาก็เลยยอมจอดให้ลงเขาก็บอกว่ายอมรับแหละว่าจะปรับปรุงพฤติกรรมการขับรถของตัวเองให้ดีกว่านี้
ขอโทษสังคมขอโทษผู้โดยสารคนนั้นด้วย
โทษสังคมด้วยครับ เพราะว่าถือว่าพี่ก็เป็นความผิดพลาดของผมเองบางครั้งผมก็ ขับรถ อาจจะไม่ระมัดระวังในตัวผมเอง ทำให้คุณป้าเขาหกล้มหลาย
เหตุผลทีมก็อารมณ์ร้อนอะไรมั่งด้วย แต่ก็ยังถามแกอยู่ว่าแกจะไปโรงพยาบาลไหมแกก็บอกแกไม่ไปแกก็จะลงไปนะก็ต้องปรับ
มันจะสิบปีอยู่แล้วครับเพิ่งจะมีครั้งนี้ครั้งแรกครับ
นายสมชัยราชแก้วหัวหน้าฝ่ายตรวจการกรมการขนส่งทางบกก็บอกว่ายอมรับเลยอะ
สายแปดเนี่ยสายร้องเรียนเข้ามาแทบไหม้เยอะมาก
ซึ่งก็ดำเนินการจัดระเบียบมาโดยตลอดจริงๆ เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยถึงจะเป็นความผิดครั้งแรกของคนขับรายนี้
แต่มันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นไง เพราะว่าทะเบียนรถคันนี้เคยมีประวัติการร้องเรียนมาบ่อยมาก
คนขับก็มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยก็เลยอยากกำชับผู้ประกอบการอะ
กรองพนักงานให้ดีกว่านี้หน่อยและหลังจากที่เข้ามารายงานตัวแล้วใช่ไหม
เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยโดนปรับไปแค่สามวันใช่ไหมอะแถมให้อีกเอาไปเลยอีกยี่สิบแปดวันปรับไปเลยค่ะ
พักงานหนึ่งเดือนเปรียบเทียบปรับอีกห้าพันบาทเพราะคุณขับรถโดยไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดว่าด้วยความปลอดภัย
แล้วก็บังคับให้เข้าอบรมเสริมความรู้และสร้างความตระหนักในการให้บริการที่ดีอีกสามชั่วโมงด้วย
นั่งฟังอยู่คนเดียวแหละฮะอบรมกันไปเยอะ
ก็หลายทีแล้วนะอบรมอบเริมอะไรอย่างนี้